ใครอยากจะกินปลาน้ำจืดอร่อยดิฉันแนะนำนะ
ไปที่เชียงรายค่ะเพราะเขากระซิบมาบอกว่าร้านนี้เมนูปลาเด็ดมากเลย
ใครจะไปคิดว่าภาคเหนือก็มีเมนูปลาสดไม่แพ้กับภาคอีสานที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำถูกไหม จริง
ร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชมขอแนะนำร้านเขยเชียงแสน
ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ร้านนี้เขาก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าอยู่ติดถนนเรียบแม่น้ำโขงนะคะ ครับ
เจ้าของร้านคือคุณกันกนิษฐาบุรีนหรือคุณหมิวค่ะคุณหมิวบอกว่าทางร้านจะมีเมนูเด็ดก็คือพวกเมนูปลานี่แหละ
เพราะว่าเขาจะใช้ปลาท้องถิ่นปลาตามแม่น้ำที่ชาวบ้านหามาจากแม่น้ำโขงเอามาทำเป็นอาหาร
ส่วนเมนูเซอร์เนจิก signature ของทางร้านก็คือต้มยำปลาบึก ผัดชาปลาคัง
รสชาติเผ็ดร้อนค่ะถึงเครื่องผัดชาเลยทีเดียว โอ้โหปลาคังผมชอบมาก
นะคะเนื้อสดเลยดีแบบนี้เลยล่ะค่ะและยังมีกุ้งทอดราดซอสมะขามด้วย
สำหรับใครที่ชื่นชอบความอร่อยของกุ้งแล้วก็ความแซ่บของน้ำจิ้มน้ำซอสเนี่ยนะคะ
เมนูเหล่านี้ลูกค้าสั่งแทบทุกโต๊ะเลยบางคนนี่ขอสั่งปลานิลทอดกระเทียมกับน้ำจิ้มสามรส
นี่ก็เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนอกจากเมนูปลาอร่อยอร่อยแล้ว
บอกเลยว่าบรรยากาศร้านนี่ก็ยังดีดีได้กลิ่นอายของอารยธรรมเชียงแสนวาซาน
เป็นแบบร่วมสมัยนะคะคือมีความเป็นธรรมชาติวินเทจโบราณ
มีความล้านนาผสมผสานกันตกแต่งร้านลักษณะด้วยการใช้ของเก่า
นะคุณผู้ชมนะเคยเชียงแสนร้านนี้แหละนะคุณผู้ชม
เปิดสิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มสิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มทุกวันนะคะ
ยาวไปสนใจก็อะติดต่อไปได้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ถ่ายภาพนี้แชร์บอกเพื่อนบอกญาติก็ได้

คุณจะได้ไปชมบรรยากาศแบบชาวเหนือ
แล้วก็ได้ไปเห็นวิถีชีวิตด้วย
ดูปลาเขาปลาบึกนะ ปลาคังก็มี ปลาคังก็ดี
เออปลาแม่น้ำอร่อยสดเลย